ในทัศนะหรือใน ในความรู้สึกของผู้แต่งเพลง
มันเป็นรู้ความรู้สึกที่แปลกประหลาด
เป็นความรู้สึกที่ บรรยายยากว่าเป็นอย่างไร
คนที่ไม่เคยแต่งเพลง
แม้จะเป็นนักดนตรีที่เล่นดนตรีแต่ไม่เคยแต่งเพลง
ก็จะไม่ได้ความรู้สึกอันนี้
เราก่อให้เขาขึ้นมาอย่างนี้
มีบุคลิกลักษณะของเพลงอย่างนั้นอย่างนั้น
เสร็จแล้วออกไปแล้ว

ให้เพลงนั้นไม่มีไม่ได้
ถ้าเป็นภาพเขียนที่เขียน มาเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว
กลับไปดูไอ้สีมันลอก
ต้องซ่อมต้องแซมสีเปลี่ยนไป
เพลงมันสีไม่เปลี่ยน
หยินดี
กลับไป
เอาให้คาวร่วมสูญ
กลับมาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือรายกา
เพลงของพ่ออสวันศุกร์รายการพิเศษ

ที่สุดมิได้ ของพระบาท

ชกาลที่ เก้า ในฐา
นะองค์อัครศิลปิน ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในใจ
ของประสบกนิกรชาวไทยเสมอมา และ

มีต่อดนตรีก็คือวงดนตรีอสว.
ศุกร์นั่นเองครับ ย้อนกลับไป
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วงดนตรีอสว

ทรงร่วมบันเลงดนตรีให้ประชาชนได้ฟังด้วย
และถึงแม้ว่าการทรงดนตรีเพื่อออกอากาศเช่นนั้น

แต่ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา
เหล่านักดนตรีวงดนตรีอสวันศุกร์
ก็ยังคงถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย
วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปสู่วันชื่นคืนสุข
หวนรำลึกถึงความประทับใจกับเรื่องเล่า
เมื่อครั้งได้มีโอกาสถวายงานทางด้านดนตรี

จาก สิบ สมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์

พลโททันตแพทย์ทวีศักดิ์ทวีศรี
คุณอนิรุทธ ธินกร ณ อยุธยา

คุณหญิงทองทิพย์ รัตนรัตน์
หม่อมราชวงศ์เบญจาภาไกรฤกษ์
คุณพรศรีสนิทวงศ์ปริน
และรองศาสตราจารย์ดรภาธรศรีกรานนท์
สมาชิกทุกท่านต่างก็ได้ร่วมรับใช้ถวายงานทางด้านดนตรีกันมาอย่างยาวนาน
จนมีเรื่องราวกล่าวขานเกี่ยวกับฉายาพระราชทานในแต่ละคน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับฟังพร้อมกันครับ

ค่ะ

จริง ๆ แล้วส่วนตัวตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นวันประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
ได้มีโอกาสมาสัมผัสพูดคุยกันกับบรรดาสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์
ทราบว่าแต่ละท่านก็จะมีฉายาพระราชทานด้วย

มีคุณแมนรัตน์ศรีกรานนท์ซึ่งมีอาวุโสกว่า
ส่วนคุณพันลบจึงมีฉายาว่าโนเล็กนั่นเอง

ก็คือเรียกตามตำแหน่งที่เราเล่นเครื่องดนตรีนั้นเลย

คุณอนิรุทธินกร ณ อยุธยา ผู้เล่นกีตาร์
ได้รับพระราชทานฉายาว่ากีตาร์
จากตำแหน่งเครื่องดนตรีที่เล่นเป็นประจำ
ถูกเรียกครั้งไหนก็ไม่มีทางผิดตัว

ยังสามารถมารับหน้าที่แทนได้อีกด้วย
ยังมีอีกหนึ่งคนที่ฉายาที่ได้รับพระราชทานแปลกไม่ซ้ำใคร
คุณสันทัศน์ตันธนัน หรือลุงตันนั่นเองครับ
ผมเองเนี่ยนะ ชอบ ไอ้ดินแดนยุโรปตะวันออก ไม่เหลือต้องร้อง
ส่วนจะเป็นสถานสถานทั้งหลายเนี่ย
นึกในใจนะ เรายังไงจะอยากไปเที่ยวตัวนั้นสักทีแล้ว

ว่าในท่านรัฐเนี่ยเขาเกิดเกิดที่นะ ก็เป็น
เขาเป็นตาต้า ตาต้า เขาเป็นตาตา
คุณสันทัศน์ตันธนัน ผู้เล่นทร

มีความชื่นชอบดินแดนแถบเอเชียกลางเป็นพิเศษ
จึงพระราชทานฉายาว่า ตาต้า

ที่มีถิ่นฐานในแถบเอเชียกลางนั่นเอง

ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยท่านเรียกไอ้อ้วน

แต่มีช่วงหนึ่งตอนที่จบปริญญาเอกใหม่ๆนะครับ

เออ จนแต่งงานก็ยังไอ้อ้วนนะ

รองศาสตราจารย์ดรภาธรศรีกรานนท์

ได้รับพระราชทานฉายาว่าอ้วน
เมื่อติดตามบีดาคือศาสตราจารย์พิเศษ
ดรแมนรัตน์ศรีกรานนท์
มาเข้าเฝ้าถวายงานดนตรีอยู่เสมอ
และหลังจากจบการศึกษาในระดับปริญญาเอก
ทางด้านปรัชญาการประพันธ์ดนตรี

ดรพาทรจึงได้รับพระราชทานฉายาว่าโปรเฟสเซอร์
สองท่านด้านหลังเลยครับ พี่หมอทู่ครับ
ครูตูด ครูตูด ครูตูด ตูดคือแปลแตรฮะ อ๋อก็คือเหมือนเสียงแตรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ภาษาไง เพราะพระองค์ท่านจะเล่นจะทรงเล่นคำอย่างเงี้ยเยอะ ครับ อ่า
แปลได้ทั้งฟันแปลได้ทั้งเสียงแตร ครับใช่ใช่
พี่ถาวรล่ะครับแหมหล่อเงียบของเราเป็นยังไงครับ
ฉายา ส่วนใหญ่ก็ทรงเรียกกลองเฉย ๆกลองแต่บางครั้งก็อาจจะมีเรียก เรียกกลอง

เพราะว่าผมมักจะ พยายามตีกลอง กับ conversation กับคนอื่น จะติดตามกับคนที่เล่นชิ้นอื่นอยู่ เออใช่ให้เป็น เมโลดี้ จะกลม คุณถาวร
วขันธ์ผู้เล่นกลอง ได้
กลองไปตามเมโลดี้ของเครื่องดนตรีอื่นๆนั่นเอง
เพลงไหนที่เล่นยากนะฮะเล่นไม่ค่อยได้เนี่ย
บางคนของพวกเราหรือเป็นผมก็จำไม่ได้เลยนะ

พี่ตันเนี่ยยันเลย ถวายทรง แล้วพอ

ก็ส่ง ท่านก็ส่ง

ทานฉายานี้ ไปติดตามพร้อมกันเลย

เจ้าท่านะ อ๋อ มีกรมเจ้า กรมเจ้าท่า ไม่เล่นถวายทรงอย่าง กรมเจ้าท่า คือคือไม่เล่นไง อ๋อถวายทรงอย่างเดียว

คุณนนท์บุรณสมภพผู้เล่นแบริโทนแซกโซโฟน
ได้รับพระราชทานฉายาว่ากรมเจ้าท่า
มักจะตั้งท่าเล่นดนตรีถวายอย่างดิบดี

จนต้องถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

กลายเป็นเรื่องราวที่นำมาแซวกันอย่างสนุกสนาน
และนอกจากฉายาที่แต่ละท่านได้รับพระราชทานต่างๆกันไปแล้ว

ก็ยังเป็นภาพความทรงจำแสนสุขของทุกคนอีกด้วยครับ
ปกติแล้วได้เจอกันแบบเป็นทางการแบบนี้ครับ

หรือว่าได้เล่นดนตรีแบบเป็นทางการต่อหน้าคนดู

นานแค่ไหนครับที่ไม่ได้เจอกันแบบเป็นทางการ
ต้องมานั่งพูดคุยกันตอบคำถามระลึกถึงความหลังพี่
ที่เราเล่นใช่ก็เก้าปีที่แล้ว
เพลงส่วนใหญ่ที่เรานำมาใช้เวลาเจอกันเป็นเพลงพระราชนิพลไหมครับ

มีบ้างไหมครับที่สมมุติว่าเวลาแต่ละท่านเนี่ย
ที่พี่ได้จัด list เพลงมาให้จะเล่น หนึ่ง
แต่พอถึงเวลาจริงพระองค์ทรงสลับเปลี่ยนลิสต์เพลง

ตามที่เราจัดคือก็พระองค์ก็คือให้เกียรติกับนักดนตรีให้เกียรติ

รู้สึกยังไงบ้างกับคำว่าเป็นนักดนตรี นักร้อง
เป็นศิลปินในนามพระราชา ในนามวงดนตรีอสวันศุกร์ ที่สุด แล้ว ที่สุด แล้ว ที่สุดแล้ว โอ้โห สุดแล้ว มีบุญบารมีแบบเป็นสุดยอด ของ ชีวิต อธิบาย ไม่ถูก ไม่ ไม่รู้ จะ อธิบายไม่ถูกคือเรา เรา
เราเห็นว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะ พระองค์ทรงงานหนักมากนะฮะ แล้วจนมีคนบอกว่าถ้าอยากจะทราบว่าตอนนี้พระองค์ทรงทำอะไรเนี่ย ดูนาฬิ
ว่าพระองค์ทรงงานมาหนักมากมายนะ
สำราญเล็กๆน้อยๆเราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ เราดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อยากจะเสริมว่าการที่ พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นสุภาพบุรุษ
มากแล้วก็ให้เกียรติ พวก ลูกน้องอะไร
เนี่ยนะคะ เวลาที่ท่านเสด็จจากทรงงานมาแล้วเนี่ย
แล้วทรงทราบว่าพวกเราได้พร้อมคอยเฝ้าอยู่นะฮะดึกแสนดึกก็เสด็จมานะฮะ
เพราะว่าไม่อยากให้พวกเราเก้อ
มค

พี่ๆมีโอกาสได้เห็นเวลาหลังจากที่พระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเรียบร้อยแล้วเราต้องกลับมาทรงดนตรีต่อเนี่ย
คนทั่วไปทำงานมาทั้งวันก็เหนื่อยแล้ว
ต้องมาเล่นดนตรีอีกหรือมาทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้
บางคนก็รู้สึกว่าไม่ไหวอยากจะล้มตัวลงนอนบนเตียงมากกว่า
แต่ว่าพระองค์ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
แล้วก็ไม่แสดงออกว่า ว่าเหนื่อย ไม่ใช่เด็กเข้าห้องดนตรีรู้สึก
ทรงมีพลัง ใหม่ ทรงพระ สำราญขึ้นมา คือ คือ
คือเราไปมองไปมองอย่างนั้นไม่ได้ครับ
เราไปมองว่าการเล่นดนตรีคือการใช้แรงใช้อะไรเนี่ย
สำหรับพระองค์ท่านคือการผ่อนคลาย
ของพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือเราก็คือผ่อนคลาย
เวลาเราเข้าไปไปเล่นดนตรีกับพระองค์ท่านนะครับ
เรามีอะไรเรามีความเครียดอะไรมีทำงานอะไรเหนื่อยอะไรมา

เวลาเราเล่นดนตรีข้างในเนี่ย เราจะสนุกกันเต็มที่
และดนตรีก็ยังเป็นเครื่องมือสร้างความสุข

รัชกาลที่ เก้า เสมอมา
ไม่ว่าจะทรงงานหนักแค่ไหนก็ตาม

คือปฏิบัติพระราชพระราชกรณียกิจมาแล้ว

อย่างพี่เล็กเองก็มีโอกาสได้เห็นภาพเหล่านั้นด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ

เอาเครื่องดนตรีเริ่มออกมาแล้วพระพักตร์ท่านก็จะสดชื่น
ยิ่งได้เวลาท่านทรงเป่าอะไรแล้วเนี่ย
เหมือนเป็นดนตรีเป็นเหมือนพระโอสถ
ทำให้ท่านเนี่ยแจ่มใสขึ้นมาทันที
แต่ละท่านเนี่ยเวลาเวลาต้องซ้อมก่อนที่จะแสดงดนตรีปกติแล้วคือถ้าตามชื่อวงคือวงดนตรีอสวันศุกร์คือเล่นทุกวันศุกร์ถูกไหมครับ
เมื่อก่อนก็ซ้อม ขนาดนี้อืม

โอ้โห ซ้อมอาทิตย์จันทร์ จันทร์วันศุกร์
อังคารพุธพฤหัสศุกร์

ถึงเวลาเล่นจริงๆก็ แต่ก่อนจะออกอากาศก็ซ้อมกันก่อน นิดนึง ท่านรับสั่ง

ซ้อมกัน เอ่อ วันอาทิตย์

ท่านบอกพวกนี้

แต่ละคนไม่เต็ม ไม่เต็มบาท ใช่ เป็นพระราชอารมณ์ขัน

ช่วงหน้าเราจะมาฟังเรื่องราวแห่งความประทับใจเกี่ยวกับพระราชอารมณ์ขันในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ยังอยู่ในใจของชาววงดนตรีอสวันศุกร์เสมอมา
ติดตามได้สักครู่เดียวครับ